คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะสืบเนื่องมาจาก
ด้วยการปล่อยคลิปวีดีโอซึ่งเป็นคลิปที่ถูกนำเสนอออกมาผ่านแบรนด์นะคะ
เหมือนเป็นการไปเหยียดชาวจีนเข้า
ซึ่งทางการจีนก็ไม่พอใจที่แบรนด์นี้นำเสนอเชิงเหยียดวัฒนธรรม
ล่าสุดนะคะใหม่ดาวิกาที่มีคิวไปเดินแบบ
ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เธอบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน
และก็เคารพการตัดสินใจของฝั่งนั้น
ส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้พูดคุยเรื่องค่าเสียหายใดนะคะ
ก็ตกใจค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นค่ะ
คืออยู่หลังเวทีแล้วก็รอซ้อมแล้วทุกอย่างก็เงียบ
พอทุกอย่างเงียบเราก็เราก็เลยรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นคือเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเวทีก็เดินมาบอกกันว่าแบบเกิดอะไร
เราก็เลยออกมาสแตนบายข้างนอกก่อนเพราะว่าทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งเลยค่ะ
ตอนนั้นใหม่ไม่ได้กลัวเลยค่ะแต่ใหม่คิดถึงความถูกต้อง
แล้วใหม่ก็เหมือนเข้าใจความรู้สึกของคนมากเลยค่ะ
แล้วก็เราก็คือ ตรงนั้นใหม่ก็โอเคแล้วอะหมายถึงว่าใหม่ใหม่ไม่ได้บกพร่องหน้าที่ที่ที่ไปทำงานที่นั่นเลย เขาจ่ายค่าเสียหาย
ก็ที่จริงแล้วเราไม่ได้คุยถึงตรงนั้นค่ะใช่
เพราะว่าใหม่ก็ไม่ได้แบบอยากที่จะต้องไปเอาค่าเสียหายหรืออะไร
เพราะว่าหมายว่าตอนนี้มันบอบช้ำกันทุกคนนะคะ
จริงแล้วไม่ใช่แค่ดาราไทยในบ้านเรานะคะ
ที่ไปร่วมงานคนจีนเองชาวจีนเอง

อันนี้คือจุดยืนที่ชัดเจนของชาวจีนนะคะเพราะเมื่อมีคลิปการนำเสนอแบรนด์ออกมาแบบนี้
มันคืออันนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ทางใหม่ดาวิกากับมาริโอเองก็บอกว่าตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วนะคะ